อีกหนึ่งเรื่องที่ช็อกชาวออนไลน์โลกออนไลน์นะคะ
เกี่ยวกับการมิกซ์เพลงที่มีการที่เสียชีวิตไปนะคะเมื่อประมาณ สาม วันก่อน

ส่วนทางด้านแม่และญาติก็ต้องการขอความเป็นธรรมและไม่เชื่อว่าลูกจะผูกคอตายค่ะ
ซึ่งบรรยากาศงานบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวเหมือนฝันกุลมา
อายุ ยี่สิบสอง ปี หรือว่าดีเจฟ้านะคะ ที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ สิบแป
บ้านเย้ยสแก่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์

หลังจากดีเจฟ้าผูกคอเสียชีวิตภายในห้องพักแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว

โดยมีเพื่อนๆทยอยเดินทางเข้าร่วมงานศพอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ครอบครัวและญาติโดยเฉพาะนางสุนีกุลมา
แม่ของดีเจฟ้าก็ไม่เชื่อว่าลูกจะผูกคอตายนะคะ
เพราะว่ามีหลายอย่างที่น่าเคลือบแคลงสงสัย
โดยเฉพาะเลยก็คือเรื่องของร่องรอยการเสียชีวิต
ดังนั้นจึงอยากเรียกร้องตำรวจให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวด้วย
โดยญาติก็มีกำหนดจะเคลื่อนศพจากบ้าน
ประกอบพิธีชาปนกิจศพที่วัดทุ่งสว่าง
ซึ่งเป็นวัดภายในหมู่บ้านนะคะช่วงบ่ายของวันเสาร์นี้ล่ะค่ะ
สำหรับทางด้านโลกออนไลน์ก็ยังคงมีการแชร์ภาพ
รวมถึงข้อความการเสียชีวิตของดีเจฟ้า
โดยระบุว่าเธอผูกคอเสียชีวิตซึ่งมีสาเหตุมาจากปัญหาส่วนตัว
และพบจดหมายที่ดีเจฟ้าเขียนถึงพ่อแม่เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ครับตอนนี้โลกออนไลน์ก็แห่ให้กำลังใจกันด้วยในเรื่องนี้นะครับ